พูดถึงเรื่องของที่เราเชิญชวนเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์สุริยุปราคา
วันนี้คือเกิดหลายพื้นที่ในประเทศไทย
นับช่วงเวลาก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสิบโมง

คือประชาชนหลายพื้นที่ได้มีโอกาสชมปรากฏการณ์นี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง
พื้นที่ที่เห็นชัดส่วนมากจะอยู่ที่ภาคใต้ของไทย

ที่ให้ความสนใจกันมากสำหรับประชาชนและนักเรียนนะคะ
สถานศึกษาต่างในยาลาค่ะ
มีการตื่นตัวกับปรากฏการณ์สุริยุปราคาเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะที่โรงเรียนคณะราษดรบำรุง
ได้นำกล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสง
มาวางเอาไว้ที่บริเวณสนามฟุตบอลในโรงเรียนเลย
จะได้เห็นกันชัดอยู่ในที่โล่งเนี่ยนะคะ
และทุกคนก็มารอชมปรากฏการณ์การสะท้อนของดวงอาทิตย์
และสามารถมองเห็นดวงจันทร์ที่บดบังดวงอาทิตย์
ด้วยสายตาเปล่าได้อย่างชัดเจน
นอกจากนี้ก็เอาแว่นสำหรับดูดวงอาทิตย์
ให้นักเรียนได้ส่องดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
สร้างความตื่นเต้นให้กับนักเรียนเป็นอย่างมากนะคะ
ซึ่งช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์นี้ในพื้นที่ยะลา
ก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
ก็รวมแล้วประมาณสองชั่วโมงเนี่ยนะคะ
สามารถมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนและเยอะด้วย
ค่ะ ใช่เพราะว่าคือประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะอยู่จุดไหน ร้อยละเจ็ดสิบแปดเนี่ย
ครั้งนี้ถือว่าเป็นสุริยุปราคาบางส่วน
เพราะฉะนั้นคือไม่ได้กินไปทั้งวงนะคะ
และจุดที่เยอะที่สุดก็คืออย่างที่บอกไปเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะแล้ว
ส่วนจังหวัดนครราชศรีมาที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
พระชนมพรรษานครราชสีมา ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
ก็มีทั้งประชาชนนักเรียนนักศึกษากว่า ห้าร้อย คน
เดินทางมาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคากันอย่างคึกคัก
เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการจัดอุปกรณ์เอาไว้สำหรับชมปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาให้ดูดวงอาทิตย์
กล้องโทรทัศน์สำหรับดูดวงอาทิตย์
และหน้ากากยอดมนุษย์
ซึ่งมีการติดฟิล์มกรองแสงมาแล้วเนี่ยนะคะ
เพื่อให้ประชาชนได้เดินทางมาชมสุริยุปราคา
แล้วก็จะได้ปลอดภัยสายตาดูได้ไม่เป็นไร
ตั้งแต่ช่วงสิบนาฬิกาสิบเก้านาที
และดวงอาทิตย์เนี่ยถูกบดบังมากที่สุดประมาณ ห้าสิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเที่ยง สิบเอ็ด นาทีนะคะ
นอกจากมาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคากันแล้ว
นักเรียนก็ยังพากันนำเอากระบอกไม้ไผ่มาเคาะพร้อมกันอย่างนี้
เสียงดังลั่นไปทั่วบริเวณรอบอาคารเลย
เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นการขับไล่ราหูที่อมดวงอาทิตย
คลายดวงอาทิตย์ออกมาตามความเชื่อโบราณนั่นเองค่ะ
ค่ะ

ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลลาดหลุมแก้วอำเภอลาดหลุมแก้ว

จะออกลูกดกหรือเคาะกระเป๋าสตางค์
เพื่อให้มีเงินเต็มกระเป๋า
เป็นจังหวะเป็นจังหวะมาเป็นวง

พี่น้องพระราหูและพระอาทิตย์
เขาบอกเป็นการที่เขามาเจอกัน
และไม่ให้กินดวงอาทิตย์จนมืดมิด

โคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเกิดขึ้นทุกเดือน
แต่โอกาสที่ทั้งสามดวง

จะมาอยู่ระนาบเดียวกันนั้นเกิดขึ้นไม่บ่อยนักค่ะ
ทีนี้ปิดท้ายด้านโหรศาสตร์

หมอช้างทศพลศรีตุลาก็พูดถึง
ปรากฏการณ์สุริยุปราคาครั้งนี้ด้วยว่า
เชื่อมโยงไปยังดวงดาวของสองราศี
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวนะคะ
นั่นก็คือราศีธนูและราศีเมทุน

เพื่อป้องกันการที่จะเกิดสิ่งไม่ดีไว้ด้วยนะคะ

ก็ต้องต้องบอกกันว่าจริงๆส่งท้ายปีนะครับ
ก็ต้องฝากเตือนราศีที่ราหูยังอยู่นะครับ
ก็คือราศีเมถุนนะครับแล้วก็ราศีธนู
ในหกสองเนี่ยยังคงต้องระวังนะครับ

เวลาเกิดสุริยุปราคาเนี่ยในภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า

กิจกรรมที่มีความโลดโผนเสี่ยงภัยอันตราย

ที่สำคัญคือต้องมีสติให้มากขึ้นนะครับ
หรือคนโบราณเนี่ยก็จะมีการสวดคาถา
บทหนึ่งเขาเรียกว่าคาถาสุริยะบัพพา แล้วก็จันทบัพพานะครับ
เป็นคาถาที่เอาไว้กันเคราะห์หรือว่ากันคลาดจากสุริยุปราคา
หรือแม้กระทั่งจันทรุปราคาได้ด้วยครับ
นอกจากนี้หมอช้างบอกว่าปีหน้าเนี่ยสุริยุปราคาก็จะเกิดหลายครั้ง
จันทรุปราคาก็จะมีอีกหลายครั้ง
ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดทุกคนควรใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ฟังหูไว้หูนะคะเรื่องเกี่ยวกับดวง
แต่ชีวิตใช้ชีวิตไม่ประมาทนี้ใช้ได้นะ
ใช้ได้จริงในทุกขณะเลยว่าอย่างนั้น